เอามาดูเรื่องพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตไฮโซไฮโซกันหน่อยนะ
เป็นชีวิตไม่ใช่ชีวิตของเซลปแต่เป็นชีวิตของพระสงฆ์

สมณเพศเนี่ยนะ อ่าได้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ
แล้วก็มีคนเข้าไปดูมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ไปคอมเมนต์

ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนได้เห็นภาพต่างแล้ว
พระสงฆ์อยู่ในห้องที่เป็นห้องหรูหรา
ใช้โทรศัพท์มือถือดีแพงยี่ห้อหนึ่งเป็นผลไม้เนี่ยนะ
แล้วก็โทรทัศน์จอใหญ่มีโฮมเทียเตอร์ด้วย
เขาโพสต์ภาพเอาไว้ข้อความระบุแบบนี้ค่ะ
พระระดับหลวงพี่ท่านก็ต้องรู้นิดนึงโยม
สาธุเจริญไฮโซแอดหลวงจร
ภาพดังกล่าวเนี่ยพบว่าพระสงฆ์เป็นรูปเดียวกันนะคะ
ใช้โทรศัพท์มือถือแพงอยู่ในกุฏิหรูเป็นห้องกระจก
มีทีวีขนาดใหญ่นอนบนเตียงด้วยนะ

โดยถูกระบุว่าวัดนี้คือวัดในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
นี่ค่ะมีจอโทรทัศน์แบบนี้มีโฮมเทียเตอร์ด้านล่าง
ห้องมีผ้าม่านเป็นห้องเหมือนมองเผินเหมือนโรงแรมนะ
ลักษณะคือกินหรูอยู่สบาย
อ่าแล้วก็มีแอร์แบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะมีเตียงด้วย
ปกติสมณเพศนอนเตียงไม่ได้นะคุณนะ
ล่าสุดในทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

คือเราได้ข้อมูลว่าอยู่ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เราก็เลยลงพื้นที่ไปแต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นวัดไหนนะคะ
เราก็ไปหาข้อมูลเราเดินทางไปที่วัดหนึ่งในอำเภอด่านซ้ายนี่แหละ
ไปพบกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าจากการดูรูปถ่าย
น่าจะเป็นพระสายธรรมยุทธ์น่าจะดูจากสี ของผ้าผ้าที่ท่านห่มสบงเนี่ยนะ
จะเป็นสีลักษณะสีกลักก็คือสีเข้มนี่นะคะ
บอกว่าน่าจะเป็นพระสายธรรมยุทธ์ก็คือพระป่าไม่ใช่พระบ้าน
ก็คือมหานิกายนั่นเองนะคะ
จากนั้นทีมข่าวได้ข้อมูลแบบนี้เอ๊ะธรรมยุทธ์ใช่ไหมงั้นเราไปวัดป่ากัน
ทีมข่าวของเราก็ไปวัดป่าเป็นวัดป่าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย
ไปเจอพระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งภายในวัด
พระรูปนี้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าดูจากรูปเนี่ยไม่คุ้นหน้านะ
แต่ว่ารักษณะการถ่ายรูปและโพสต์แบบนี้ท่านบอกไม่เหมาะสม
ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเป็นพระมาบวชแล้วอยู่อย่างหรูอย่างไฮโซเนี่ย
แนะนำว่าให้ศึกไปอยู่บ้านพระรูปนี้บอกนะคะ
อกจากนี้ท่านพูดต่อบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการทำลายพระพุทธศาสนา
โดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยวัดอื่นจะได้รับความเสียหายนะคะ
เสียภาพลักษณ์เสียภาพพจน์พระสงฆ์หมด
แต่ก็ต้องไปตรวจสอบนะว่าใช่พระจริงหรือเปล่า
คือพระผู้ใหญ่รูปนี้ฝากทีมข่าวของเราให้ไปตรวจสอบให้หน่อยว่า
สรุปแล้วที่เขาโพสต์ไปเนี่ยเป็นพระจริงไหมมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะพอได้เรื่องนี้ได้สองข้อมูลจากสองวัดแล้ว
ไปสอบถามที่นายทรงพุทธชรินเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาที่จังหวัดเลยค่ะ
สอบถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าท่านท่านเห็นหรือยังเห็นภาพหรือยัง
มีการตรวจสอบหรือยังเป็นใครมาจากไหนพระรูปไหนวัดอะไรค่ะ
แต่ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพุทธนะคะ
เพราะว่าท่านติดราชการอยู่อย่างไรเราจะตรวจสอบแน่นอนเรื่องนี้ค่ะ
ว่าสรุปแล้วเป็นพระจริงหรือเปล่านะคะ